ญาติของน้องผู้ชายอายุสิบสี่ปีคนนี้นี่ใจหายใจคว่ำเลยนะคะ

ท่ามกลางความมืดแบบนี้หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
สุดท้ายแล้วใครไปเจอรู้ไหมคะ

ก็เลยเอาตัวน้องเนี่ยไปไว้ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ตรงนี้ก็คือพื้นที่หมู่ที่สี่บ้านสวนมะม่วง
ตำบลสารแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ
ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับกู้ภัย
แล้วก็กู้ภัยเล่าบอกว่าจากการพูดคุยกับน้องเนี่ยคือ
น้องเหมือนตอบไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะ
พลเมืองดีก็เลยตัดสินใจพามาส่งตรงนี้
บ้านผู้ใหญ่บ้านกลัวว่าเดี๋ยวจะได้รับอันตรายมืดด้วยนะคะ
นี่ค่ะทีนี้ผู้ใหญ่บ้านทำไงประสานหาญาติ
ที่สุดแล้วคุณผู้ชมใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ

คุณยายประกายปฐุมมานนท์
บอกว่าอ๋อเด็กผู้ชายคนนี้หลานฉันเองนะคะ
เป็นเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้

คุณยายกำลังอาบน้ำให้หลานคนนี้
แต่จู่หลานเนี่ยวิ่งตามตาไป
แล้วก็วิ่งหายออกไปทางถนนนะคะ

จนกระทั่งนี่ค่ะผู้ใหญ่บ้านตามมาบอกว่า
ใช่หลานของยายไหมพอมาดูก็ใช่จริงนะคะ
รับกลับบ้านไปดูแลกันด้วยนะคะ